ไปดูนะครับคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้หดหูใจจริง
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอายุสามสิบปีแล้วแต่ว่าเธอเป็นออทิสติก
โควิดอาจจะไม่รู้ตัว
ออกมานอกบ้านเดินเดินมาล้มเสียชีวิตอยู่กลางถนน
สลดไหมครับแล้วที่เห็นร่มกลางอยู่นี้นะ
สลดซ้ำสองกับความรู้สึกของคน
พ่อเอาร่มมากางกันแดดให้ศพลูกฮะ
นายสุเทพทองเนียมอายุหกสิบเอ็ดปีครับ
พ่อเนี่ยนำร่มไปกางกันแดดให้ศพลูกสาว

ในซอยแม่ผิวถนนวัดเกาะสุวรรณาราม เขตสายไหมฮะ
หลังจากก่อนหน้านี้นะครับพยายามช่วยปั๊มหัวใจ

หน้าหดหู่กับผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง
ตอนแรกยังไม่รู้ว่าผู้ตายติดโควิด๑๙
ผลเป็นบวกติดโควิดสิครับจึงต้องกันพื้นที่เลย
แล้วก็ตรวจคนในบ้านเช่านะฮะแล้วก็ในระแวกนั้นเนี่ย
คนปรากฏว่าติดโควิดห้าคนครับ
จึงนำตัวห้าคนส่งรักษาตามขั้นตอนแล้วล่ะ
ส่วนคนอื่นนะที่อยู่ใกล้กันเนี่ยก็กักตัวดูอาการในห้องพักไปก่อน
นายสุเทพพ่อของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
ลูกสาวที่เสียชีวิตนะอายุสามสิบเป็นออทิสติกฮะ
แล้วก็ยังไม่ได้รับวัคซีน
ก่อนหน้านี้น้องมีอาการตัวร้อนมาสักสองสามวันแล้ว
คิดว่าคือพ่อเนี่ยมีอาชีพเป็นเวรเปรย์อยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนี่ท่านนี้
บอกว่าพักเวรเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพาไปหาหมอไม่ทันนะคุณผู้ชมไม่ทัน
แล้วตัวคุณสุเทพฉีดวัคซีนยัง
คือคุณสุเทพทำงานในโรงพยาบาลได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว
แต่เมียกับลูกลูกเนี่ยยังไม่ได้ฉีดนายเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
ผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมหนึ่งในสายไหมต้องรอด
เราเห็นหน้าได้ยินชื่อเขาบ่อยคนนี้นะครับมาช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดระบุ
ว่าแม่กับพี่สาวของผู้เสียชีวิตติดเชื้อด้วยนะ
แต่พ่อเนี่ยไม่ติดจนต้องเดี๋ยวจะไปตรวจหาเชื้อชาวบ้านแถวนั้น
แล้วทั้งซอยเนี่ยเดี๋ยวมาพ่นยาฆ่าเชื้อให้